คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเข้าไปล่าสัตว์ในป่า
แล้วก็ไปเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่นึกว่าเป็นนกยิงเข้าไปกลายเป็นเด็กชายวัยเก้าขวบ
ถูกยิงเสียชีวิตล่าสุดก็จับได้แล้วนะครับ
แล้วก็นำตัวเขาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เจ้าตัวบอกว่าก็นึกว่าผู้ตายเป็นนกอยู่บนต้นไม้
ก็เลยยิงพอไปเจอเด็กตายแล้วก็เลยกลัวความผิดเอาเอาศพไปฝังดินเพื่อซ่อนเร้นทำลายศพไปนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้หลังจากที่มีคนไปพบศพเด็กชายวัยเก้าขวบถูกฝังดินบริเวณป่าละเมาะริมเชิงเขาบ้านแพรกตะเคราะห์นะฮะ ครับผู้ ต้องหานะครับ
ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันทราบชื่อคือเด็กชายเฉลิมชัยโจปฐาหรือว่าน้องกล้วยอายุเก้าขวบนะครับ
จากนั้นนายประมุกโคสินหรือว่าเบี้ยวเข้าไปมอบตัวหลังจากที่ถูกกดดันอย่างหนักก็คือเป็นผู้ต้องหานะครับ
ช่วงบ่ายเมื่อวานตำรวจสภบ้านหนองพลับนะคุมตัวในเบี้ยวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้ปืนลูกซองเป็นปืนยาวลูกกรดนะฮะขนาดจุดสองสองยิงน้องกล้วยก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกที่ตำรวจพาไปทำแผนคือบริเวณพุ่มไม้ที่เป็นจุดยิงซึ่งในเบี้ยวเข้าใจว่าน้องเนี่ยเป็นนกหรือว่ากระรอกนะจนตกลงมาจากพุ่มไม้นะคือมีความไหวบนบนพุ่มไม้กิ่งไม้ก็คิดว่ามี สัตว์ไปเกาะอยู่ก็เลยยิงและน้องตกลงมาจากพุ่มไม้นะครับ อืม
อีกหนึ่งจุดคือที่บริเวณที่ในเบี้ยวอุ้มร่างของน้องกล้วยเนี่ยไปฝังดินซึ่งห่างจากจุดแรกสักประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรในเบี้ยวนั้นฝังศพเสร็จก็ทิ้งชุดที่ก่อเหตุไว้ก่อนที่จะหลบหนีไป ในเบี้ยวก็สารภาพว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตั้งใจเข้าป่าไปล่าสัตว์ตอนนั้นสังเกตเห็นมีความเคลื่อนไหวบนต้นไม้ครับตัดสินใจยิงเลยเอาปืนลูกกรดยิงใส่พุ่มไม้ดังกล่าวเพราะเข้าใจว่าเป็นนกก็เลยยิง แต่สุดท้ายกลายเป็นเด็กตกลงมาจากต้นไม้ทันทีนะครับ พร้อมเปิดเผย
ว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยอุ้มศพของน้องคนนี้ไปฝังดินอำพรางไว้ก่อนจะกลับไปทำงานตามปกติ
พนักงานสอบสวนแจ้งความดำเนินคดีกับในเบี้ยวพร้อมนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดหัวหินทันทีนะครับ
แม่ของน้องกล้วยเล่านาทีที่ไปพบศพของลูกชายที่ถูกฝังอยู่ให้ฟังบอกว่า หลังจากลูกคนสุดท้องมีเซนส์เขาบอกว่า กล้วยเนี่ยมาหาเขา นะแล้วบอกว่าศพเขาอยู่ตรงนี้ พร้อมยอมรับว่าที่บ้านเนี่ยยากจนมากอาจจะไม่มีเงินไปรับศพลูกชายที่อยู่กรุงเทพหรอกนะเอาไปฟังอืม เสียงแม่ของน้องกล้วยนะครับ

เนี่ยท่านเนี่ยเขาโปกหน้าไว้ เขาโปกหน้าน้องไว้
ต่อที่กว่าที่หนึ่งเฮหัวผม
กว่าอีกทีหนึ่งเหกเหกลูกตา เหกลูกตาก็มาใจตัวเอง
ใช่ใช่กล้วยแล้ว
โอ้โหคิดดูสภาพสิคนเป็นแม่ไปนั่งคุยดูแล้วแบบไปเจอ
ไปเจอศพลูกตัวเองอะแล้วเห็นตาลูกโอ้
โอ้โหคงแบบไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกตอนนั้นยังไงเลยจริงนะฮะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้ทางกู้ภัยเพชรเกษมหัวหินก็ขอเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้ให้น้องกล้วยทั้งหมดนะครับ
พร้อมเตรียมนำคุณพ่อคุณแม่เข้าไปรับศพที่โรงพยาบาลตำรวจวันนี้
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าครอบครัวเขาก็เป็นครอบครัวที่ยากจน
นี่คือสภาพบ้านแต่ชี้ให้เห็นนี่คือภาพของน้องนะครับ
ก็เสียใจด้วยกับครอบครัวนี้แล้วกันนะครับ